เมื่อวานี้ทางประชาสัมพันธ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

พบตรจะตั้งโต๊ะแถลงสำคัญสำคัญ

ทีนี้สื่อก็คาดเดากันว่าพบตรจะแถลงเรื่องอะไรบ้าง
เมื่อเช้าเราพอจะรู้แล้วเพราะว่าทางกองปราบเขามีการเปิดปฏิบัติการพิเศษ
ในการที่ปราบปรามจับกลุ่มผู้ที่กระทำความผิดและก็ทุจริตในโครงการเราเที่ยวด้วยกัน
จำได้ไหมฮะผู้ว่าททมีการเปิดเผยออกมานะฮะว่า
มีทั้งโรงแรมทั้งร้านค้าที่ทุจริตในโครงการนี้ ห้าร้อยสิบสอง แห่ง
เมื่อเช้านี้กองปราบมีการเปิดปฏิบัติการพิเศษและผบตรแถลงเรื่องนี้
รวมถึงอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของแรงงานต่างด้าว
ลักลอบเข้าประเทศไทยอย่างผิดกฎหมายมีใครไปเกี่ยวข้องอะไรบ้าง
นี่เป็นประเด็นที่พบตรจะแถลงบ่ายโมงครึ่ง

แต่คุณจำได้ใช่ไหมเมื่อวันสองวันก่อน
พบตรก็ยังบอกนะว่าภายในอาทิตย์นี้น่าจะยังไม่มี
แต่ตอนนี้ความคืบหน้าทางคดีเนี่ย
มันเกินกว่าที่ตั้งใจไปกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ใช่นะฮะแต่ผลจากเครื่องจับเท็จออกมาแล้ว
ทีนี้วันนี้จับตามองไปอีกนะฮะ
ว่าหรือว่าไม่แน่ที่พบตรบอกจะแถลงข่าว
จากสองเรื่องใหญ่ที่ผมบอกไป
แรงงานต่างด้าวกับเรื่องของทุจริตโครงการเราเที่ยวด้วยกัน
คดีน้องชมพู่จะมีแถลงหรือไม่

เพราะว่าตอนนี้พบตรตั้งโต๊ะแถลงกันมา
ตั้งแต่สิบโมงก็ชั่วโมงกว่าแล้ว
เรื่องแรกก็คือเรื่องของกองปราบที่เปิดปฏิบัติการ
ในการปราบปรามการทุจริตในโครงการเราเที่ยวด้วยกัน
ก็ตรวจค้นเป้าหมาย ห้าสิบห้า จุดที่ชัยภูมิแล้วก็ที่ภูเก็ต
ส่วนเมื่อวานนี้นะฮะที่สื่อบอกว่า
เพราะว่าเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยกรรม
ของคุณอัจฉริยะเขามีการโพสต์ไว้แบบนี้
ข่าวใหญ่ไทยแลนด์อย่ากระพริบตาสะเทือนปัตตะพี

คือยิ่งช่วงนี้นะคุณอัจฉริยะเองก็ตามเรื่องคดีน้องชมพู่อยู่
หลายคนก็เลยพุ่งเป้าว่าวันนี้พบตรต้องมีพูดถึงเรื่องน้องชมพู่แน่

อย่ากระพริบตาสะเทือนปัตตะพีแน่นอน
คนก็โยงไปว่าอ๋อพบตรจะแถลงสรุปเรื่องของคดีน้องชมพู่
ใครที่เข้าเครื่องจับเท็จแล้วมีพิรุษมีเท็จหรือเปล่า
แล้วก็จะออกหมายจับได้หรือยัง
ซึ่งนายอาชียะเปิดเผยเพียงสั้นกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
บอกว่าจับตามองให้ดีเถอะ
วันนี้นะฮะ ยี่สิบเจ็ด มกราคมจะมีข่าวใหญ่แน่นอน
รับรองจะต้องร้องเพลงเต่างอย

รับรองว่าจะต้องมีการร้องเพลงเต่าหงอย

อย่างที่ผมเรียนคุณผู้ชมไปนะฮะเมื่อวานนี้ได้มีการแจ้งกำหนดการการแถลงข่าวแก่สื่อมวลชนแจ้งว่าวันนี้ ยี่สิบเจ็ด มกราคมพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
จะเป็นประธานในการแถลงข่าวคดีสองคดี
ก็ถูกจับตามองไปว่า สิบโมงเช้าเป็นคดีอะไร
เพราะว่าในกำหนดการที่แจ้งมา
แถลงสิบโมงเช้าไม่ได้บอกว่าเป็นคดีอะไร
แค่บอกว่าเป็นการแถลงข่าวในคดีสำคัญ
ทำให้มีการตีความโยงกันไปว่าเป็นคดีน้องชมพู่หรือเปล่า
เพราะเมื่อไม่กี่วันนี้นะฮะทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
จะบอกว่าผลการนำพยานเข้าเครื่องจับเท็จเสร็จเรียบร้อยแล้ว
แต่ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดนะครับ
ซึ่งเท้าความสั้นนะครับเตือนความจำกันหน่อย
คือคนในครอบครัวน้องชมพู่นะฮะเข้าเครื่องจับเท็จ รวมแปดคน นะครับ
พ่ออนามัยแม่สาวิตรีน้าตายน้าเสริมน้าแต่น้าฝนนะฮะแล้วก็ป้าแตนกับลุงพล
อกจากเป็นพยานแวดล้อมซึ่งล้วนแต่เกี่ยวข้องกับการระบุเวลา
แล้วก็ที่อยู่ของลุงพล ในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ
ซึ่งเป็นวันที่น้องชมพู่หายตัวไป
มีทั้งหมดห้าคนคือพระบุญมาเจ้าอาวาสวัดถ้ำภูผาแอก
พระสุรัตน์ที่ลุงพลขับรถไปส่งที่อำเภอหนองสูง
นางส้มโอ นางดอน แล้วก็พ่อแบม นี่ก็เป็นอีก ห้า พยานแวดล้อมนะฮะ
แล้วก็รวมกับคนในครอบครัวอีกแปดนะครับ
โดยมีรายงานว่าผลการตรวจวิเคราะห์กราฟจากการเข้าเครื่องจับเท็จ
พบว่ากราฟของบุคคลหนึ่งคนเป็นผู้ชายมีกราฟสูงผิดปกติ
เคราะห์ว่ามีลักษณะคล้ายกลัวความจริงบางอย่าง
โดยเฉพาะคำถามเกี่ยวกับคดี
กราฟของผู้ชายคนนี้สูงจนผิดปกติจากคนอื่น
คำถามบางคำถามใช้วิธีการถามคนละอย่าง
ถามหลายข้อแต่บุคคลนี้ตอบไม่ตรงกัน
และบุคคลนี้แสดงพฤติกรรมที่แตกต่างจากคนอื่นมากนะครับ

จำนวนผู้ที่เข้าเครื่องจับเท็จ สิบสาม ราย
ซึ่งแปดรายเป็นครอบครัวและอีกห้ารายเป็นพยานแวดล้อม
มีผู้หญิงหกคนและเป็นผู้ชายเจ็ดคน

ที่ผลจากการวิเคราะห์พบความผิดปกติ
ส่วนจะเป็นใครต้องรอให้ตำรวจแถลงข่าวนี้เองนะครับ
ขณะที่พลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนง

ผลการเข้าเครื่องจับเท็จในคดีน้องชมพู่

โดยเป็นเพียงองค์ประกอบหนึ่งในการเสริมคำให้การ

เพื่อให้ข้อมูลมีน้ำหนักมากขึ้นในการพิจารณา
ว่าใครมีส่วนกระทำผิดหรือถูกออกหมายจับ
แต่คาดว่าอีกไม่นานจะสรุปสำนวนคดีนี้ได้
ซึ่งแนวโน้มของคดีเป็นไปในทางที่ดี

พบตรมีการแถลงเกี่ยวกับเรื่องทุจริต

ใช่ตอนนี้แถลงอยู่ค่ะคุณผู้ชม
อยากให้ฟังนะบรรยากาศการแถลงสดช่วงนี้หน่อยนะคะ
คดีนี้นะครับก็เป็นเรื่องของส่วนอื่น
ก็ว่ากันไปคงไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวกัน
ครับก็ขออนุญาตเป็นคำถามสุดท้ายได้ไหมฮะ
ขออีกคำถามเดียวเท่านั้นนะฮะ ถ้าเกิดคนร้ายที่คดีน้องชมพู่นั่งดูผบอยู่ตอนนี้ผบมีอะไรอยากบอกกับคนร้ายไหมครับ ยังย้ำคำเดิมไหมครับว่าคงนอนไม่หลับ

นะครับ ก็พูดกันไปหลายครั้งแล้ว

ที่ประเทศนี้ มี
เราก็ทำตามนั้นเราไม่ทำอะไรนอกกติกา

ครับขอบคุณมากครับขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ
หากมีอะไรขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยมาณโอกาสนี้นะครับ
สำหรับคลิปวิดีโอนะครับในขณะปฏิบัติงานนะครับ
อืมนะครับคุณผู้ชมฮะเมื่อสักครู่นี้ฮะ
การแถลงข่าวตั้งแต่ช่วง สิบนาฬิกาเป็นต้นมาเนี่ย
เป็นการแถลงข่าวเรื่องของโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับ
ปฏิบัติการจับกลุ่มผู้กระทำผิดทุจริตโครงการเราเที่ยวด้วยกัน
ซึ่งนำโดยชุดปฏิบัติการกองปราบแล้วก็ชุดปฏิบัติการพิเศษ
นุมานกองปราบนั่นเองนะครับในการตรวจค้นเป้าหมาย ห้าสิบห้า จุด
ที่ชัยภูมิแล้วก็ที่ภูเก็ตนะฮะโดยภูเก็ตเนี่ยค้น สิบสี่ จุดนะครับ
ก็เรื่องของโครงการนี้ก็เผยผลกลงออกมาด้วยเหมือนกัน
แล้วก็ปรากฏว่ามีทั้งโรงแรมกับร้านค้าที่เข้าร่วมขบวนการในการทุจริต
โดยผ่านอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ใช้เทคโนโลยีอะไรต่างเหล่านี้

ผลการจับกลุ่มและผลการตรวจสอบเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ช่วงท้ายเมื่อกี้ที่ได้ยินเนี่ย
แต่คือท่านไม่ได้มีวาระที่จะแถลงแบบเต็มจริงจังแต่ยังไงก็ตามคุณผู้ชม
วันนี้อยากให้จับตารอดู เมื่อกี้ท่านตอบนิดนึง
บอกว่ายังไงเราก็ไม่เลิกเราต้องทำให้ได้
ทำตามกฎหมายไม่ทำอะไรนอกกติกาเอาล่ะขอบคุณครับ อืม
แล้วก็เสร็จจากโต๊ะแถลงข่าวในรอบเช้านะจับตามองอีกครั้ง
ห้ามกระพริบตาเลยรอบบ่ายบ่ายโมงครึ่ง
ว่าจะมีการแถลงอีกเรื่องเรื่องแรงงานต่างด้าว
รอบหลบหนีเข้าเมืองมีเจ้าหน้าที่รัฐมีใครเข้าไปอยู่ในขบวนการบ้าง
และก็แน่นอนผู้สื่อข่าวก็ต้องแยบต่อ

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูค่ะว่าจะมีความคืบหน้าในเรื่องนี้ไหม